ดูเรื่องของผัวเมียละเหี่ยใจผัวเมียทะเลาะกันอะมัน
ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่มีใครเขาอยากจะไปยุ่งอยู่แล้วนะ
แต่ถ้ามันทะเลาะกันถึงขั้นเสียงดังแล้วมันไปรบกวนเพื่อนบ้าน
แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็เคยมีปัญหาแบบแม้ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว
มาเจอเสียงดังทะเลาะกันเพื่อนบ้านรำคาญค่ะก็ต่อยกันแทงกันสิคะ
โอ้โห เออมันเป็นถึงขั้นนั้นเลยนะเนี่ยช่วงดึกที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองชลบุรีค่ะ
พร้อมหน่วยกู้ภัยคือเขาได้รับแจ้งนะแจ้งเหตุบอกให้เข้าไปดูหน่อย
มีคนทะเลาะวิวาดกันแทงกันด้วยห้องเช่าที่นี่นะคะ
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลหนองข้างข้อที่อำเภอเมืองชนบุรีค่ะ ไปถึงนี่มีอาวุธมีดอยู่แบบนี้
คนบาดเจ็บก็อยู่ตรงนี้มีสองคนนะคนบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
เจอผู้บาดเจ็บสองรายค่ะคนแรกคือนายถาวรมีสภาพรอยโดนแทงแน่
เลือดเนี่ยไหลเลยนะ นายถาวรสามณีค่ะอายุหกสิบปี
ถูกแทงที่บริเวณแขนซ้ายใบหน้านี่แตกแล้วค่ะและอีกคนนึงคือนายวิชัยเกตสุนทรค่ะ
อายุสี่สิบเก้าคนนี้ก็บาดเจ็บนะโอ้โหสภาพใบหน้าเนี่ยปูดบวงฟกช้ำเลยอะ
สอบสวนนะคะเจ้าหน้าที่บอกได้ความมาแบบนี้ก่อนเกิดเหตุตัวนายถาวรนะคะ
เขากำลังทะเลาะกับภรรยาแล้วค่อนข้างจะเสียงดัง นายวิชัยซึ่งเป็นเพื่อนข้างห้องของเดิมก็ไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ก็เลยตะโกนด่าว่าสองผัวเมียนี้ว่าเสียงดังหลังจากนั้นล่ะค่ะโตเถียงกันไปไปมามา
สุดท้ายจากที่ตัวนายถาวรทะเลาะกับภรรยาไปทะเลาะกับนายวิชัยเพื่อนข้างห้องแทน
แล้วชกต่อยกันมีการเอาขวดปลากันกันไกลแทงกันมีดอีกต่างหาก
วันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยดูสภาพสิคะไปถึง ไปดูที่เกิดเหตุ
ไปเจอกับตัวนายวิชัยค่ะโอ้ยังมีอาการสภาพแบบเจ็บปวดเลยนะ
เพราะมีบาดแผลที่ถูกทำร้ายเมื่อคืนศีรษะเนี่ยแตกนะคะเย็บเกือบสิบเข็ม
ทั้งหน้าอกเองขาซ้ายก็ถูกมีดแทงนายวิชัยเขาก็เล่าแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาดื่มเหล้าอยู่หลังบ้านแล้วเขาก็ได้ยินเสียงอะ
ถาวรกับภรรยาอยู่ห้องข้างเขาเลย
ทะเลาะกันเสียงดังมากเขาก็เลยตะโกนบอกให้เบาหน่อย
นี่สภาพหัวแตก เออนะร่องรอยนี่ไงนี่ ไง โอ้โฮ ค่ะ
รอยที่บริเวณหน้าอก คือเขาก็บอกเขาก็เลยตะโกนบอกเบาๆหน่อย
ก็ในเชิงตำหนินั่นแหละว่าให้เกรงใจคนอื่นบ้าง อืม
แต่สองสามีภรรยาไม่หยุดสุดท้ายก็เลยเกิดเป็นเรื่องนี่แหละค่ะ
ผมก็นั่งกินอยู่ตรงนี้เขาก็เมามาเขาก็มาทะเลาะกันกับเมียเขานะ
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะผมก็เลยบอกว่าทะเลาะกันอะ
เบาเสียงหน่อยนึงนะหัดเกรงใจเขาบ้างเขาก็มีลูกอ่อนลูกเด็ก
เราก็ตำหนิเข้าไป ใช่ เราอยู่บ้านข้างเรือนเคียงกันเนี่ย
ถูกไหมครับ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี

ก็ยอมรับตอนนั้นเนี่ยตัวนายวิชัยเนี่ยเพื่อนข้างห้องเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือตะโกนด่าสามีของเธอก็เลยไม่พอใจเข้าไปทำร้าย
แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันจนบานปลายนะคะ
แล้วเขาบอกว่านอกจากนี้เธอยังคิดว่าเธออยากจะไปหาที่อยู่ใหม่ด้วยนะ
ให้คู่กรณีไปอยู่ที่อื่นเลยได้ไหม
เพราะว่าเอาจริงเธอบอกว่าเธอกับสามีเนี่ย
มาอยู่ที่นี่มาอยู่ตั้งแต่แรกเลย
แต่เหมือนคนข้างบ้านข้างห้องเนี่ยก็เพิ่งจะมาอยู่ได้ไม่นาน
ก็เลยอยากจะให้ย้ายออกไปค่ะ
ทำยังไงก็อยากให้มันไปอยู่ที่อื่นปกติดีๆเนี่ยหน้าไม่เคยมองแต่เราพูดอะไรเนี่ยเราทะเลาะกันเราเถียงกันกับแฟนเนี่ยมันก็เอาคำพูดเราก็พูดแฟนมาด่านี่มันทำอะไรก็ไม่ได้ เราก็อยากไม่อยากอยู่แบบเนี้ย
กลับมาแฟนกลับมาก็เหนื่อยนะ
สามสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มต้องเติมน้ำมันเสร็จก็เข้ามาเนี่ย
ทำไมมันเจออย่างนี้ทุกครั้ง ที่ทะเลาะกันมันเป็นอย่างนี้
เมื่อกี้มันก็ตะโกนด่าไวมาเห็นเราคุยกันอะไรกัน
มันก็คอยจะเงียบหูฟังว่าเราอะไรคุยอะไรกัน
มันก็พานจะหาเรื่องอยู่ประจำ
เป็นแบบนี้ประจำด้วยนะจากคำบอกเล่าของเธอ

ตำรวจบอกว่าไปตรวจที่เกิดเหตุแล้วเห็นเศษขวดเบียร์โอ้แตกเกลือเลยอะ
ให้ทั้งคู่นะคะไปรักษาบาดแผลก่อนนะคนเจ็บทั้งสองคน
แล้วเดี๋ยวจะเรียกเข้ามาสอบปากคำพูดคุยกัน
อะก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่ามีคนบาดเจ็บทั้งคู่เลยไม่รู้จะไกล่เกลี่ยกันได้ไหมนะคะ
หรือว่าเราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีทั้งคู่
ด้วยการที่ทำอะไรเราก็ให้เสียงอยู่แต่ในบ้านเรา
ต้องเกรงใจกันใช่ไหม ซึ่งกันละกัน